กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตเทปพิเศษในช่วงสุดท้ายวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับยังจำครอบครัวของแม่นุษย์จังหวัดพิศนุโลกได้ใช่ไหมครับ
ที่ลูกชายโดนลูกหลงจากการต่อสู้ของวัยรุ่นที่คึกขนอง
ทำให้น้องต้องกลายเป็นคนพิการนอนติดเตียง
นุษย์ครับมารายการด้วยความหวังที่อยากจะหาที่อยู่ที่ปลอดภัยให้กับลูก
ความฝันของแม่อยากให้มีที่ให้น้องอยู่ที่ปลอดภัย
บ้านก็ดีค่ะแต่ว่า ฝนตกทีไรมันกังวลตรงนี้
ว่าดินมันอุ้มน้ำไม่ไหวเราก็เป็นห่วงลูก
อยากให้น้องบาซูให้ได้เรียนให้จบมหาวิทยาลัยค่ะ

ตอนเป็นเด็กผมก็คิดนะครับว่าจะมีความฝันหลายอย่าง
แต่พอโตขึ้นเรื่อยผมคิดแค่ว่าจะทำให้ครอบครัวครับอยู่แบบสบายแบบคนอื่น
ไม่ต้องลำบากครับให้พี่มีการรักษาที่ดี

ก็อยากให้น้องได้เรียนสูงและตั้งใจเรียนครับ
เพื่อมาดูแลแม่ครับ
ดูแลแม่แทนผมครับ
คิดว่าถ้าไม่มีแม่ก็คงไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปครับ
เขาเป็นคนที่ให้ทุกอย่างแก่เราครับ

ก็อยากให้แม่มีความสบายที่กว่านี้ครับ
ถ้าเป็นได้จะเป็นแทนลูกค่ะ

หมอบอกว่าก็ปฏิหารมันต้องมีนะ

เกิดสลาย

สละทุกอย่างเพื่อลูก แต่วันนี้

ที่ได้ดูรายการของเราได้เดินทางไปมอบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างให้กับแม่นุษย์
เพื่อเอาไว้ใช้ประโยชน์ในการทำมาหากินนะครับไม่เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชม
น้องบาซูยังได้รับความอนุเคราะห์จากคุณผู้ชมที่ได้ดูรายการของเรา
ได้ส่งเสียให้น้องได้เรียนจนจบปริญญาตรีอีกด้วยครับ
ต้องขอขอบคุณทานน้ำใจที่ช่วยต่อชีวิตใหม่ให้กับครอบครัวของแม่นุษย์จากจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
เรามีวีทีอาร์มาฝากครับคุณผู้ชมไปชมครับ
สวัสดีค่ะแม่นุชจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ทานน้ำใจจากผู้ชมรายการ ทำให้วันนี้ได้มีบ้านหลังเล็กๆ
และลูกๆได้อยู่อย่างปลอดภัยค่ะ
ตอนนี้น้องน้ำอาการดีขึ้นเลยค่ะ
อาการติดเชื้อในกระแสเลือดก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
เพราะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ชมครับ
ทำให้พี่น้ำได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง
รับประทานอาหารได้มากขึ้น

ส่วนซาเล้งอาซ้อจะดูรายการมามอบให้
เอาไว้ทำมาหากินค่ะ
แม่ก็เลยเอารถซาเล้งมาขนไม้ขนฟืน
เพื่อเอามาเผาถ่านไว้เลี้ยงครอบครัวค่ะ
มีผู้ชมรายการชื่อป้าอ้วนมามอบผ้ามือสองจาก โรงเกลือ

เอาไปส่งได้เงินมาก็มาซื้อผ้าอ้อมสำเร็จรูปให้น้องน้ำค่ะ
ตอนนี้ผมกำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรครับ คณะเกษตร

กลับมาก็จะช่วยดูแลพี่เหมือนที่เคยทำครับ
ตอนนี้ผมได้รับการอุปการะในเรื่องการเรียนคร
ได้รับการช่วยเหลือในเรื่องค่าใช้จ่ายจนถึงจบปริญญาตรีครับ
ผมซาบซึ้งในน้ำใจที่ได้รับมามากเลยครับ
ผมสัญญาว่าผมจะตั้งใจเรียนและพยายามอย่างที่สุด
เพื่อให้สมกับโอกาสที่ได้รับมา
ผมขอขอบคุณในความเมตตาในครั้งนี้ด้วยครับ

ดีใจครับ ที่มีคนมาช่วยเหลือ
ครับ ก็ทำให้ผมรู้สึกดีมากขึ้นครับ
ก็ร่างกายแข็งแรงขึ้นครับ
อยากจะขอบคุณทุกท่านครับ
ที่ช่วยเหลือครอบครัวผมครับ
ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ครับ แม่ขอขอบคุณรายการเกมต่อชีวิต
ทานน้ำใจทุกท่านที่ทำให้วันนี้มีบ้านหลังใหม่ให้กับลูกๆ
ครอบครัวแม่นุชขอขอบคุณค่ะ
นี่คือเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับบ้านหลังใหม่ที่มาพร้อมกับชีวิตใหม่ของครอบครัวที่มาร่วมรายการเกมต่อชีวิต

หากขาดพลังสนับสนุนจากคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
เพราะทานน้ำใจจากคุณผู้ชมเกมต่อชีวิตที่ส่งถึงแต่ละครอบครัวนั้นมันสูงเหลือเกินมากมายมหาศาลเหลือเกินครับ
ครอบครัวนะฮะได้รับทานน้ำใจเป็นตัวเลขนะครับ
ตัวเลขนะฮะ บางครอบครัวได้ถึงหกหลัก บางครอบครัวได้ถึงเจ็ดหลัก
ถือว่าเป็นทานน้ำใจที่คนไทยส่งต่อถึงคนไทยที่ลำบากโดยตรงไม่ผ่านทางรายการด้วยนะครับ
ผมต้องขอขอบคุณแทนทุกครอบครัวจากใจจริงครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
อดปลื้มใจไม่ได้จริงๆนะฮะคุณผู้ชมพบกับรายการเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ
วันนี้ไหนๆเป็นวันปีใหม่ไทยมีแต่สิ่งดีๆเรื่องราวดีๆผม ขอลาไปด้วยเพลงแทนคำขอบคุณจากผมที่มีต่อทุกครอบครัวที่มาสร้างแรงบันดาลใจและทุกทานน้ำใจจากคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับสวัสดีครับ

ตรงนี้ยัง

เหน็บหนาวใจ พายุจะแรงแค่ไหน
จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอหากมีวันไหน
ที่เธอไปไกลจากฉัน ในหัวใจไม่เคยหวั่น
และจะคอยเธอย้อนมา
ก็ใจมันรู้คลื่นลมจะคอยพัดพา
คอยซัดทะเลเข้าหา หาดทรายแห่งนี้ดังเดิ
คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้
จะวันใด มั่นคงเหมือนดังที่เป็น

อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอ็น
และยังคงชัดเจนอย่างนั้น
หาดทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก
คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน
จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านาน
มีรักมีใจประสานดังสายอยู่คู่ทะเล
ไม่รู้จะทำยังไง งานก็ทำไม่ได้ต้องมาดูแลลูก
จะเอาอะไรให้ลูกกินจะเอาเงินที่ไหน
ซื้อยาซื้อข้าวให้ลูก เพราะว่า หนี้สินของผม ที่ผม
กลัวมาเป็นภาระของหลาน คือพื้น
ทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มั่นคงเหมือนดังที่เป็น
อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอ็น
และยังคงชัดเจนอย่างนั้น
หาดทรายยังสวยลายล้อมทะเลด้วยรัก
คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน
จะมีเพียงฉัน
และเธอตราบนานเท่านาน
มีรักในใจผสาน
ดังทรายอยู่คู่ทะเล
จะมีเพียงฉัน
และเธอตราบนานเท่านาน
มีรักมีใจประสาน
ดังสายอยู่คู่ ทะเล
ยินดี
และคำถามของเราสำหรับเรื่องนี้คือนี่ครับ

แต่ว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวและเป็นอาชีพที่เราถนัดที่สุด
คำถามแล้วก็โจทย์
สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ

หรือไม่เริ่มจับเวลาครับ

อีกเร็วอย่าหยุด